ถ้าเกิดว่าเมาเหล้าลงไปเล่นน้ำระวังนะคะคุณผู้ชม
บางทีพอเราไม่มีสติเนี่ยอาจจะจมน้ำเสียชีวิตได้

เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนึงคือกินเหล้ามาหนักมาก
แล้วทีนี้พอลงไปเล่นน้ำจมน้ำ
แม่บอกเลยนะบอกว่าลูกชายยังมาบอกกับแม่อยู่เลยว่า
เดี๋ยวเย็นนี้นะจะขึ้นมาแต่ถ้าเกิดเย็นนี้ไม่ขึ้นมา
จะมุดน้ำตายใครจะคิดล่ะคะ
ว่าสิ่งนั้นจะทำให้แม่ต้องมาจุดทูบ
แล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอให้ดวงวิญญาณลูกกลับมา
เนี่ยคุณผู้ชมคะนางละอองอินกงอายุห้าสิบเจ็ดปี

ก็จุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เชิญดวงวิญญาณลูกชายนั่นแหละ
ลูกชายคือนายฉัดชัยอินกงอายุสามสิบเจ็ดปี

ลูกจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในหนองน้ำสาธารณะ
ที่ตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานี
เจ้าหน้าที่ไปงมศพนายฉัดชัยขึ้นมา

คุณผู้ชม ดูสิ แม่ คือใจจะขาด
ครับใช่นาทีที่เห็นร่างขึ้นมาเนี่ยแบบขัดใจนะ
ใช่ค่ะแล้วพอนำร่างขึ้นมาแล้ว
สภาพศพไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรนะคะ

ทีนี้เบื้องต้นตำรวจก็สันนิษฐานว่า
นายฉัดชัยน่าจะลงเล่นน้ำเป็นเวลานาน
แล้วก็ประกอบกับเมาเหล้าด้วยอาจจะเป็นตะคริว
แล้วก็ไม่สามารถที่จะพยุงตัวไม่สามารถที่จะว่ายน้ำได้

ทีนี้มีคนเล่าให้ฟัง

นายอำพรเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
กำลังซ่อมรถบรรทุกให้กับพ่อของนายฉัดชัย
อยู่ข้างหนองน้ำใช่ค่ะแล้วก็เห็นเลย
เห็นว่านายฉัดชัยเนี่ยขี่รถมาบอกว่าเดี๋ยวจะเล่นน้ำ
หลังจากนั้นเนี่ยนายชัดชัยหายไปเลย
นายอำพรที่กำลังซ่อมรถบรรทุกอยู่เนี่ย
เห็นนะว่านายฉัดชัยมึนเมายังบอกกับนายฉัดชัยตะโกนบอกอยู่เลย
อย่าเล่นนานนะเมาอย่างนี้เดี๋ยวจะจมน้ำ
เนี่ยแล้วใครจะคิดนะคะว่าสุดท้ายนายฉัดชัยจมน้ำจริง

คุณแม่ของนายฉัดชัยก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับลูกชาย

เสียจนแฟนสาวเรียนจบปริญญาตรี
ทีนี้เกิดอกหักจากแฟนสาวคนเก่า
แล้วทีนี้พออกหักเนี่ยนะ
แม่บอกว่าลูกชายดื่มเหล้าทุกวัน

ขนาดมีแฟนใหม่เนี่ยนะก็เลิกรากันไป
แล้วก็ยังไปดื่มเหล้าเพราะว่ายังลืมแฟนคนเก่า
คนที่ส่งเสียจนจบปริญญาตรีลืมไม่ได้
เป็นสิบปีเนี่ยนะมีจุดเปลี่ยนที่เสียใจที่สุดไง
นี่คือจุดที่ทำให้เขาดื่มเหล้าหนัก

ถ้าเกิดตอนเย็นเนี่ยยังไม่ขึ้นมาเนี่ยจะมุดน้ำตายนะ
บอกแบบนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าน้ำเย็นจะไม่ขึ้นมา

น้ำมันเย็นสบายดีเนี่ยจะไม่ขึ้นมาเลย

ไม่คิดไงว่าจะเป็นความจริงแม่บอกว่า
อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นการสั่งเสียหรือยังไง
รวมถึงเมื่อสามสี่วันก่อนมันมีรางสังหรณ์
แม่บอกอีกามาบินวนส่งเสียงร้องอยู่หน้าบ้าน
แล้วแม่เขาก็มีความเชื่อในเรื่องนี้ไงว่าถ้าเกิดว่าอีการ้องในหมู่บ้านจะมีคนเสียชีวิต
แล้วแม่ก็ไม่คิดหรอกว่าคนเสียชีวิตนั้นคือลูกชายของแม่เองเนี่ยนะคะ
หลังจากนี้ก็ต้องนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป